สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
มาเช็คดวงในเรื่องของการเงินและโชคลาภกันเถอะค่ะ
วันนี้หมอไก่จะมาสแกนดวงเรื่องของการเงินและโชคลาภโดยเฉพาะค่ะ
ว่าจะมีราศีไหนบ้างที่มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบมีดวงการเงินในช่วงนี้
สำหรับราศีแรกนะคะที่มีเกณฑ์รับทรัพย์รับโชคต้อนรับเทศกาลสงการ
นั่นก็คือชาวราศีกันค่ะ
สำหรับชาวราศีกันนะคะถือว่าเป็นราศีที่มาแบบเงียบค่ะ
รวยแบบเงียบแต่มีโอกาสที่จะร่ำรวยก่อนใครเพื่อนเลยนะคะ
แถมในช่วงนี้โชคเข้าข้างชาวราศีกันมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแบบไม่คาดฝัน
คิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองนะคะ
หากคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์โชคลาภก็มีโอกาสที่จะได้สมใจปรารถนาค่ะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ
โชคลาภของชาวราศีเมษจะมาจากทุกทิศทุกทางค่ะ
โดยมากจะเป็นโชคลาภที่มาจากน้ำพักน้ำแรงนะคะ
ชาวราศีเมษมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่
มีโอกาสที่จะได้รับผลประโยชน์จากการทำงานมากกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนในเรื่องของการลงทุนและการเสี่ยงดวงบอกได้เลยนะคะว่ามีโอกาสที่จะได้เช่นกันค่ะ
แถมมีโอกาสได้แบบไม่คาดฝันด้วยนะคะ
สำหรับราศีต่อมานะคะบอกได้เลยค่ะว่าดวงการเงินปังไม่แพ้สองราศีแรกเลยนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าแต้มบุญของคุณเริ่มทำงานแล้วนะคะ
ชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะได้รายได้จากหลายช่องทางค่ะ
แถมมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางใหม่อีกด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพใหม่งานใหม่โปรเจกต์ใหม่ใหม่
หรือว่าถ้าชาวราศีตุลคนไหนที่ทำงานเสริมควบคู่กับงานหลักไปด้วย
ก็จะมีโอกาสได้รายได้มากเป็นพิเศษค่ะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภและลาบลอยบอกได้เลยนะคะว่า
ชาวราศีตุลเป็นราศีที่ดวงชะตาโดดเด่นรับเทศกาลสงการกันเลยทีเดียวค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีตุลที่เคยสะสมแต้มบุญมาเยอะ
ชอบช่วยเหลือคนชอบช่วยเหลือสัตว์
ก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภได้เงินเป็นถุงเป็นถังในช่วงนี้นะคะ
หากใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีผู้โชคดีนี้ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าวันนี้หมอไก่มีเคล็ดลับการเสริมดวงมาฝากทุกคนกันค่ะ
ลับง่ายเลยนะคะถ้าใครที่อยู่ที่บ้านขอให้คุณเปิดขวดน้ำสะอาดนะคะ
ไปเติมน้ำให้พระพุทธรูปหรือว่าเจ้าที่ที่บ้านค่ะ
เพราะว่าน้ำในทางโหรศาสตร์หมายถึงเรื่องของโชคลาภนั่นเองค่ะ
หากเราหมั่นเติมน้ำถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่อยให้น้ำเต็มอยู่ตลอด
ก็จะส่งผลทำให้มีเงินทองมีโชคลาภไหลมาเทมานั่นเองค่ะ
หรือถ้าใครที่ออกไปเที่ยวในวันนี้หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเลี้ยวเข้าวัดสักนิดนึงนะคะ
แล้วไปทำบุญถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัดค่ะ
ลับที่จะทำให้ดวงชะตาปังนั่นก็คือการถวายปัจจัยค่าน้ำให้วัด
ลงท้ายด้วยเลขเก้าค่ะ เช่น สิบเก้า บาท ห้าสิบเก้า บาท หรือว่า เก้าสิบเก้า บาทนะคะ
เพราะว่าอนิสงฆ์จะส่งผลทำให้ดวงการเงินของคุณ
ก้าวหน้ามีโอกาสได้โชคได้ลาบนั่นเองค่ะ
หมอไก่ขออวยพรให้ทุกท่านทุกราศีสมหวังในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะคะ
หากหวังในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ก็ขอให้ได้สักสิบเท่าจากที่หวังนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ